ดูกันที่หนุ่มหล่อสุดล่ำอย่างรอนกันหน่อยดีกว่านะ
คุณผู้ชมก่อนหน้านี้เนี่ยติดโควิดก็ปิดกันไปยาวเลย
สำหรับการเรียนการสอนโยคะของหนุ่มรอนของเขานะคะ
ตอนนี้หลายอย่างมันคลายล็อกกันไปหมดแล้วค่ะ

เพราะว่ารัฐบาลคลายล็อกเจ้าตัวก็เลยจัดเต็มโชว์ลีลาโยคะ

เรื่องความปลอดภัยก็มีมาตรการเข้มข้นด้วยนะคะ
แต่ว่าตัวเองเห็นบอกว่าประสบอุบัติเหตุสดร้อนเลยค่ะ
ลื่นในห้องน้ำที่บ้านนิ้วโป้งเท้าบาดเจ็บ

งานนี้รอนบอกว่าฟาดเคราะห์ไปแล้วกันค่ะ
เดินในห้องน้ำแล้วลื่นครับทีนี้นิ้วโป้งลื่นครับลื่นเพราะว่าแล้วนิ้วโป้งมันไปโดนกระเบื้องในห้องน้ำครับ
ทีนี้เลือดมันไหลไม่หยุดผมก็เลยนะครับเอาเอาสำลีเพราะเลือดมันไหลไม่หยุดไง
เอาอุดตรงแผลไว้ครับแล้วก็ขับรถไปโรงพยาบาล
ซึ่งอันนี้ยังไม่รู้ว่าว่าจะต้องเย็บหรือเปล่า
แต่ผมคิดว่าไม่น่าแล้วนะขอร้องไม่อยากกลัว
เพราะว่าทำงานทุกวันด้วยครับก็เลยเออเดี๋ยวลองลองมาดูก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวว่าไปกองทุกวันเลยนะครับ
เท้าเจ็บก็ยังฟิตยังทำงานกันอยู่นะคะแล้วก็บอกเลยว่าเห็นหล่อแบบนี้แน่นอนค่ะ
เฮ้ยเราจะเราจะได้สอนโยคะจริงๆหรือเปล่าอะไรเออก็มีมี
ดูแบบว่าเออแปลกอะไรอย่างเงี้แต่ว่าเราก็อย่างผมเองตอนนี้ครับก็ไม่ได้สอน
ก็ดูแลตัวเองดีขนาดนี้นะคะหลายคนก็คงอยากจะรู้เคล็ดลับด้วย